คุณผู้ชมคะวงการบันเทิงค่ะยังคงมีความสูญเสียอย่างต่อเนื่องนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการเลยก็ว่าได้นะคะ
เราได้สูญเสียนะคะนักแสดงชื่อดังค่ะพี่หนุ่มจรัญงามดี
เจ้าของบทนายจันหนวดเขี้ยวจากหนังเรื่องบางระจันค่ะ
เมื่อบ่ายวันนี้ค่ะวงการบันเทิงนั้นต้องสูญเสียนักแสดงมากฝีมือ
ตำนานบทในจันหนวดเขี้ยวจากหนังเรื่องบางระจันไปอย่างไม่มีวันกลับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
เพราะนอกจากจะสร้างชื่อนะคะจากบทนายจันหนวดเขี้ยวแล้วเนี่ย
พี่หนุ่มจรรย์งามดีค่ะยังมีผลงานมากมาย
มีทั้งหนังแล้วก็ละครด้วย
ตุลาคมนี้เนี่ยจะมีละครออกอากาศอีกหนึ่งเรื่อง
คือชาติพยักคมนักเลงทางช่องเจ็ด
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่รอการออกอากาศอยู่
ก็คือหมอหลวงทางช่องสามนั่นเอง

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
เมื่อวานนี้ประมาณ สิบสี่นาฬิกา
พี่หนุ่มอยู่ที่โฮมสเตย์บางรจันทร์จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัวของพี่หนุ่มค่ะ
แล้วตอนนั้นฝนตกหนักมาก
พี่หนุ่มค่ะเลยไปขุดลอกดินที่ขอบสระเลี้ยงปลา

แล้วก็ซุดตัวล้มนอนหมดสติข้างบ่อเลี้ยงปลานั่นแหละ
ญาติค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย
ในสภาพที่หมดสติชีพจรอ่อนหยุดหายใจ
แพทย์ค่ะพยายามแล้วที่จะช่วยปั๊มหัวใจขึ้นมา

เสียชีวิตในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลัน
พี่หนุ่มค่ะจากไปในวัย สี่สิบเก้า ปีค่ะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะก่อนจะเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
เป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยรูปนี้เลย
เป็นภาพที่ตัวเองกำลังปรับปรุงโฮมสเตย์
เป็นช่างด้วยตัวเองแบบนี้แหละ แข็งแรงมากนะ
ใช่ค่ะแล้วก็โพสต์ด้วยนะคะด้วยข้อความที่บอกว่า
ทำงานวนไปความสุขที่เราหาได้
คาดคิดเลยนะคะว่าผ่านไปไม่ถึงกี่ชั่วโมง
พี่หนุ่มจะจากไปอย่างกระทันหันค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่หนุ่มด้วยนะคะ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกแล้วต้องบอกว่าเป็นปีที่มีการสูญเสียเยอะมากจริงๆนะคะ